คุณผู้ชมคะอย่างในโลกออนไลน์เองนะคะก็มีการทั้งโพสต์ข้อความแล้วก็ลงภาพเพื่อร่วมถวายบังคมในสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศกันมีการติดแฮชแท็กนะคะชื่อเป็นแฮชแท็กขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไปและแฮชแท็กฉันเกิดในรัชกาลที่เก้าค่ะ
สังคมออนไลน์โดยเฉพาะในเครือข่าย Twitter ก็มีประสบกนิกรจำนวนมากจากทั่วทุกมุมโลก ร่วมโพสต์ภาพถ่ายแล้วก็เขียนข้อความ ฉันเกิดบนผืนแผ่นดินไทยในรัชกาลที่ เก้า ฉันเป็นลูกของพ่อหลวง ฉันเป็นคนไทยที่มีพ่อของแผ่นดินเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลก และติดแฮชแท็กขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป และแฮชแท็กฉันเกิดในรัชกาลที่ เก้า เพื่อแสดงความรู้สึกภูมิใจที่ชีวิตนี้ได้เกิดมาในรัชสมัยของพระ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
นอกจากนี้ยังมีการเขียนข้อความแสดงความคิดเห็นนะคะ
มีผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งค่ะโพสต์ข้อความบอกว่า
ที่ญี่ปุ่นไม่ใช่วันหยุดราชการ
แต่ก็มีผู้มาร่วมลงนามถวายอาลัยแบบไม่ขาดสาย
ซึ่งรวมไปถึงคนญี่ปุ่นที่รักพระองค์ด้วย
อีกคนนึงก็เขียนบอกไว้นะคะว่า
นอนดูสารคดีของพ่อแล้วรู้สึกจุก
รู้ว่าพ่อทำงานหนักแต่ไม่คิดว่าจะทำในทุกอย่างขนาดนี้
ทำทุกอย่างเพื่ออยากให้ประเทศพัฒนาขึ้น
อยากให้เป็นหนึ่งเดียวกันแต่เรากลับมาแยกฝั่งแยกสีกัน
นอกจากนี้ยังมีการแชร์ภาพปรากฏการณ์หมอกธุมเกต
หมอกสีขาวที่ได้ปกคลุมท่วมถึงหัวในคืนวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งลักษณะของหมอกสีขาวที่ปกคลุมท่วมถึงหัว
ตามตำราโบราณกล่าวถึงเวลาที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น
เช่นเมื่อครั้งองค์ในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จสวรรคต
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพัน
ก็มีบันทึกนะคะว่าได้เกิดปรากฏการณ์หมอกธุมเกตแบบนี้เช่นเดียว